เรื่องของดื่มไม่ขับเมาไม่ขับนี่เตือนกันตลอด
อีกเรื่องที่เขาเตือนคู่กันก็คือง่วงก็ต้องไม่ขับ

อันนี้ฮะเหตุการณ์นี้นะครับมีรถกู้ภัยนะครับ
เป็นรถของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันอยู่รถตู้ฮะ
จะไปส่งศพนะศพก็อยู่ในโรงบรรจุแล้วนะครับ
จะนำไปส่งที่จังหวัดยาลา หลับในฮะแถวสุราธานี
ตกลงไปในคลองตรงเนี้ย ตกทั้งคันนะครับ
โชคดีนะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตกัน
ต้องไปเอารถเครนมาดึงขึ้นไปเนี่ยฮะ ตกลงไปทั้งคันเลยอะ

อืม นี่ฮะ

แล้วผู้เสียชีวิตก็อยู่ในโรงศพที่อยู่ในรถนั่นแหละ ก็คือศพยังอยู่ในรถอยู่เลย
ถูกต้องครับ โอ้โหดูสิเห็นไหม เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพช่วงที่ยกรถขึ้นมานะครับรถตู้ของร่วมกระตันยูคันนี้เสียหลัก
ถลายตกไปในคลองบริเวณสะพานบ้านสวยศรีถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดขาล่องนะฮะ
หมู่ห้าตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราชธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับ
ก็ต้องลงไปช่วยกันนะครับชาวบ้านแถวนั้นก็มาดูกัน
รถตู้คันนี้กำลังลำเลียงศพที่บรรจุอยู่ในโรงศพจะไปส่งที่จังหวัดยะลา
แล้วมาเกิดอุบัติเหตุกลางทางนะครับที่สุราชธานี นี่ฮะโลงศพอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ฮะ เอารถขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
ก็สามารถนำส่งได้อย่างเรียบร้อยนะฮะณขณะนี้ มีคนบาดเจ็บสองคนนะครับ
คนขับรถตู้เนี่ยอายุยี่สิบสองปีชื่อนายคัมภีร์พึ่งมณัฐ
บอกว่าเดินทางมาจากปฐุมธานีออกมาตอนสี่ทุ่มเมื่อคืน
จะไปยาลาจะนำศพไปส่งในรถมีญาติของคนตายนั่งมาด้วยรวมหกคน
มาถึงจุดเกิดเหตุเขายอมรับว่าเขาหลับใน
มาตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนมาถึงแถวนี้ตอนเช้า
หลับในก็พุ่งตกคลองเลย
คนญาติญาตินี่ก็บาดเจ็บไปสอง
ก็ระวังกันแล้วฮะ เสียชีวิตนะคะ